ผมพาดอมไปที่จังหวัดเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวบ้างดีกว่า
ทำไมพาไปแค่ดอมมา ทำไมพาไปแค่ดอมมา อะไรนะ
น้ำแข็งอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ มีอะไรเหรอ
คุณผู้ชมผมจะพาไป นั่งรถแดง
ถ้าไปเชียงใหม่ไม่ได้นั่งรถแดงถือว่าไปไม่ถึง
ดอมช่วยดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
รถแดงอะไรพี่เบิร์ตขาวจะตาย ท้องฟ้า นอกท้องฟ้า ข้างนอก ขาว สว่าง เอ อกลม ด้วย ใช่ใช่นะดวงไฟก็ กลม เออเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะไร อ๋อ อ๋อเออ เออ ท้องฟ้าแหละดวง ไฟแหละ เอา แบบไม่เซ็นเซอร์ส่งเข้ากรุ๊ปด้วย
ดึงกางเกงขายาวลงจนเห็นกางเกงในแบบจีสติง เออ อุ้ย ดึงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
ประโยชน์คือตรงนั้นแต่รำคาญหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แล้ว อ่าไม่รู้ไม่รู้อ่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เห็นบ้านท้ายเลยแหละแล้วก็โพสต์ท่าทางต่างให้ดูเซ็กซี่
ระหว่างเธอนั่งโดยสารอยู่บนรถล้อแดงสี่ล้อแดงนะครับ
ไปตามถนนในท่าแพรตัวเมืองเชียงใหม่นะโดยมีเพื่อนชายของเธออีกคนที่นั่งมาด้วย
คลิปส่วนใหญ่เป็นการทำคอนเทนต์แบบวาบวิวฮะ วาบวิวโชว์บั้นท้ายอวดเรือนร่าง
ตามสถานที่ต่างในห้างสรรพสินค้าร้านชาบูชื่อดัง
ผู้คนส่วนใหญ่ก็ที่ได้ดูคลิปโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ไม่สบายใจสิครับ
ไม่สบายใจกลัวว่าจะกระทบภาพลักษณ์แล้วเดี๋ยวจะจะสร้างความเสื่อมเสื่อมเสียให้กับเมืองวัฒนธรรมอย่างจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายนัทวุฒิโชธทวีภูลพี่เขาเป็นใครทำไมต้องไปคุยด้วย
พี่เขาเป็นผู้ประกอบการรถสี่ล้อแดงฮะชี้แจงบอกว่า เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันน้อง
ดูจากคลิปแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นรถสี่ล้อแดงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้รถบริการสาธารณะของเชียงใหม่มันมีหลายสี
แต่เบาะโดยสารเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันแต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะน้อง
ได้คุยกับเพื่อนๆคนขับทุกคนแล้วบอกให้ช่วยกันสอดส่องหน่อยสอดส่องพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในลักษณะนี้นะครับ
เพราะถือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
ลืมลืมคนละแอคเคาน์กัน ถ้าถ้าเจอเมื่อกี้สดส่งให้ด้วย